ช่วงนี้หลายคนก็หาอาชีพเสริมกันเยอะ
หรือว่าจะเป็นอาชีพหลักก็มีเหมือนกันนะคะ
เด็กคนนี้ความสามารถเขาดีมาก

เพราะว่าเขาเป็นเด็กอายุเจ็ดขวบ
ตอนเจ็ดขวบนะคุณผู้ชมลองนึกย้อนไป

ตอนเจ็ด คุณชนะทำอะไรคะ?
ตอนเจ็ดขวบก็เล่นดินกินยังลบ

โอ้โหแล้วก็ทำอะไรหลายอย่างเลยทำแต่ละอย่าง

มันก็เป็นวิถีของเด็กสนคนหนึ่งใช่ไหมในยุคนั้น
แต่ว่าเจ็ดขวบเด็กคนนี้ก็เจ็ดขวบเหมือนกัน
แต่ว่าเขาเป็นพ่อค้าออนไลน์ค่ะ
แล้วเก่งมากเลยสะสมของเก่าขายออนไลน์
นี่ไปดูแบบนี้นี่นี่
วิวัชชัยโอจรัสพรหรือว่าน้องเตอร์ติสนะคะ
น้องเตอร์ติสอายุเจ็ดขวบ
เขาเป็นที่บ้านเนี่ยเขาเปิดร้านขายของเก่า
แล้วก็สะสมแบบของเก่าอยู่แล้วคือ
เป็นคนชื่นชอบของเก่าเด็กเจ็ดขวบ
ที่มีความชื่นชอบในของเก่านี่หายากเหมือนกันนะคุณนะ
นั่นดิ แล้วเขาสะสมแล้วเขาติดตามในโลกออนไลน์คุณเห็นไหม
ไม่ได้มีแต่หนังสือนะมีหลากหลายอย่างเลยนะคะ
แล้วก็ทีมงานตลอดข่าวของเราเห็นภาพภาพนี้
ก็เลยเดินทางไปหาน้องเตอร์ติสเลย
ไปที่ตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่

น้องกำลังเลือกของเก่าของโบราณอยู่กับคุณพ่อ
คุณพ่อก็คือนายมงคลรัฐโอจรัสพร
หรือที่รู้จักกันในวงการของโบราณของสะสม
ก็คือต่อท่าแผ่
หรือต่อแฟนพันธ์แท้น้ำอัดลม
คุณพ่อของน้องเตอร์ติสนั่นเอง
คุณพ่อเนี่ยก็เลยเล่า ให้ฟังบอก ว่าช่วง นี้เนี่ย น้อง เตอร์ติสเนี่ยปิด เทอมใช่ ไหม ก็คือเปิดFacebook ให้เขา สอน เขา ไม่ พี่
อยู่บ้านไม่ได้ทำอะไรก็อยู่กับคุณพ่อ
คุณพ่อก็เลยฝึกให้น้องลองเอาของเก่าของสะสมของโบราณที่คุณพ่อมีเนี่ย
ไปขายสิไปขายทางออนไลน์ขายในโลกโซเชียลเนี่ยค่ะ
ประกอบกับว่าน้องเตอร์ติสเนี่ยเขาคลุกคลีกับของพวกนี้ตั้งแต่เด็กใช่ไหม
คุณพ่อเขาสะสมน้องก็เลย คุ้นเคยคุกคลีอยู่กับมัน
แล้วทำให้น้องชอบคือน้องตัวน้องเองมีความชื่นชอบด้วย
แล้วน้องทำเองหมดทุกอย่างคุณดู
นี่แพ็คของส่ง แพ็คของส่งเองจริงไม่ใช่ทำแค่แพ็คของนะ
เลือกของมาขายก็เลือกเอง ถ่ายรูปลงเฟซบุ๊กก็ถ่ายเอง สุดยอด
ติดต่อกับลูกค้า คุยแชทไลน์กับลูกค้าอย่างนี้ก็คุยเอง
จนไปถึงเนี่ยค่ะแพ็คของไปส่งของ
โอ้ ขับรถเองด้วยไหมคะคุณ คุณ เออยังขับไม่ได้ฮะ
ตอนนี้นะคะน้องเขาได้รับฉายาว่าเป็นเจ้าชายน้อยวินเทจไปแล้ว
เห็นแบบนี้ก็ภูมิใจแทนคุณพ่อคุณแม่นะคะ
น้องใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์จากความชื่นชอบส่วนตัว

ที่คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้านแล้วได้เรียนรู้ว่าลูกเราเนี่ยชื่นชอบอะไรลักษณะ
เขาไปให้ถูกทิศถูกทาง น่าชื่นชมมากนะคะ